องได้ให้ล้าน
ตัวช่วยแผ่นที่ห้าก็คือ
หมื่นบาทครับ จะบอกงี้ตอนนี้หัวเราะฮ่าๆไม่ได้แล้วต้องหัวเราะแบบนี้ฮ่าฮ่าโฮโฮโฮ เพราะเราได้หกหมื่นหกหมื่นแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหกหกหกหมื่น เออ อ่านะครับก็ถือว่ามาจริงๆมามา
ทั้งดวงมาพร้อมทั้งความชื่นใจความดีใจความสามารถมาพร้อมกันไปหมด สี่เพลงแล้วนะ
ครับผ่านไปแล้วสี่เพลง มาถึงเพลงนี้แล้วครับเพลงที่ห้า แปด
หมื่นบาทครับเพลงนี้
พร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลย

เลยไหมเข้าทางเลยไหมเพลงนี้

ไม่เคยได้ยินนักสู้ชีวิตของเราคนไหน
คำนวณออกมาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าเก้าสิบเก้า

เป็นห่วงเอาว่ากันด้วยเรื่องของความเป็นห่วงก่อน
เก้าสิบเก้า ไม่ผิดนะ
เพื่อเราจะก้าวขึ้นไปถึงเพลงต่อ
ขึ้นขาขึ้นขาขึ้นถ้าเรามั่นใจ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
คุณพัชรีจะสู้หรือจะหยุด
จะสู้หรือจะหยุดครับ สู้ สู้ค่ะ
แล้วตัวช่วยล่ะครับจากอีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งจุดเก้า
ดีดีไอบูพาวเวอร์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ
พี่คะ สู้นะคะ ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณค่ะ สู้สู้สู้สู้สู้สู้.
เพลงที่ห้าครับมูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก
น้อยใจนัก หากน้องบ่มีความหมาย
หากฮู้ล่วงหน้า คงบ่ถลำฮักอ้าย
คงหักห้ามหัวใจตอนอายจีบน้อง
อ้ายว่าน้องดีแต่มีคนใหม่
แทบสลายตอนอ้ายแยกใจเป็นสอง
จากนั้นยิ่งเจ็บ อ้ายให้ใจเขาทุกห้อง
ยังยอมตกเป็นรองเพราะน้องหักอาย
หากอ้ายหมดหัวใจ เพราะอ้ายสอนน้องให้ฮัก
แต่ไม่นานนักก็ลงคนใหม่
ทุ่มเท ให้เขา คนเก่าจืดจางความหมาย
มาก่อนแต่ต้องทำใจ ยอมเจ็บเก็บไว้ข้างใน
อายว่าน้องดี
น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก
เกลียดตัวเองนัก เหมือนคนไม่มีศักดิ์ศรี
อยากฮู้เด้อายหากน้องเลิกเป็นคนดี
ช่วยตอบน้องมาทีสิหักน้องบ่

คุณป่าหนูไม่ได้สั่นให้นะคะสั่นเองนะคะ

ไทยนำอยู่แล้วจะหมดเวลาเร่งให้มันหมดเวลาเร็ว

ทำไมเพลงนี้เราถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่พัชรี

โดน ลอง
ภาษา ภาษาสมัยใหม่นี่ก็คือโดนแหละครับโดน

ถ้าแถวบ้านเขาเรียกเพลงเพื่อชีวิตอย่างนี้นะ

รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แต่เพลงที่ร้องค่ะเป็นเพลงลูกทุ่ง
แต่ว่าพี่พัชรีเธอบรรยัติไว้ว่า
เพลงนี้คือเพลงเพื่อชีวิตค่ะ

ถ้าได้แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้น
นอกจากเนื้อหาโดนชีวิตแล้วอะ

นะ หายใจลึกพี่พัชรีหายใจลึก

ก็สู้ไปแล้วก็ต้องสู้ต่อต้องพร้อม

เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
ถ้าคุณพัชรีร้องถูกต้องทุกคำเมื่อสักครู่นี้

และก้าวไปสู่เพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าร้องผิดแม้แต่เพียงคำเดียว

และยุติการแข่งขัน
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณพัชรี ร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ

หาเพื่อนคนนึงยกรถเข็นน้องขึ้นมาบนนี้ได้ไหม
ว่าช่วงเวลานี้พี่คงอยากจะ

ไม่ว่าหลังจากนี้

อะไรจะเกิดขึ้นนะพี่อย่างน้อยก็มีกันอยู่ใกล้
เอาละครับนี่คือความหวังของเธอนะฮะ

ได้ครับ